ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เป็นโสดมันก็มีคนเข้ามาอยู่แล้ว

สุดท้ายมันก็เข้าตัวเราอีก

ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ แสดงว่าที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่นี่แหละหรือเปล่า

ถ้าเราเป็นข่าวเรื่องความรักไปเรื่อยอย่างนี้มันก็ซ้ำเดิมเป็นสิบปีแล้วอะ
เราก็รู้สึกว่าเออขอแบบไม่พูดอะไรเยอะดีกว่าเรื่องนี้
ขอให้วันหนึ่งที่เรามั่นใจแล้วจริงเราถึงบอกว่าอะไรยังไง
เป็นเพื่อนปางปะคะ อะไรนะ เป็นเพื่อนปางปะคะ
อะไรนะ ใช่เพื่อนปาล์มปะ
ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนใครบ้าง
แต่เขาบอกว่าเป็นเขาโฟกัสไปที่ไฮโซไน อ๋อก็ก็

ตอนนี้เป็นข่าวเป็นข่าวไปเรื่อยอยู่แล้วไม่รู้จะพูดยังไง
แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเรามีคุยกันอยู่แค่คนเดียวใช่ไหมคะพี่

ครั้งนี้ความรักคงไม่ได้แบบ มีอะไรที่แบบเออคนรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติปกติเออ
ประสบการณ์ทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดดีกว่า

รู้ ก็

ไปจริงเดี๋ยววันหนึ่งก็รู้กันเองแหละค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็ยังไม่แบบอยากเน้นเรื่องตัวเองมากกว่า
เพราะว่ามันก็มีอะไรผ่านมาประสบการณ์นู่นนี่นั่นเยอะ

คือมันสอนมาเยอะเหรอคะที่ผ่านมา
สอนบ้างเราก็ไปสอนเขาบ้างอะไรอย่างนี้สลับกันมันก็

แล้วมันก็อยากให้สุดท้ายมันดีมากกว่า
แปลว่าเราก็คุยกับเขาแล้วใช่ไหมว่าเออเราอยู่กัน

ใจไหมเราไม่เปิดตัว อะไรนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวใจเย็นดิเราเราเราอย่างที่บอกว่าเรา
ไม่อยากแบบเออไปโฟกัสอะไรขนาดนั้น
ว่าแบบสุดท้ายจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไหนมาไหนคะปกติเนาะ คนเห็น เยอะ ก็ มีบ้าง คำว่าพร้อมกับคำ ว่ามั่นใจของเราเนี่ยมันจะมันจะมีบรรทัดฐานมันคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าพอ อืม
ก็จริงเราต้องมั่นใจค่ะ

ขอค่อยเป็นค่อยไปแสดงว่าเราก็ดูไปก่อนดีกว่า
ถือว่า ตอนนี้คุณเริ่มสตาร์ทเรื่องความรักครั้งใหม่แล้ว ก็ยังขอขอขอสตาร์ทเบา

คือเรียกได้ไหมว่าวุ้นเส้นไม่โสดแล้ว

ถ้าพูดถึงตอนนี้วุ้นไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะไรเลยค่ะ
ก็ขอแบบเฉยนิ่งไม่ได้โฟกัสอะไรเพราะว่าวันไม่ได้เจอคนเยอะอยู่แล้ว
แต่พี่นายนี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่น่ารักใช่ไหมคะพี่

ก็ก็ดีค่ะ ดูดูดู
เขาดียังไงคะ ก็ ทำไมถึงเปิด ทำไมถึงเปิดใจยอมคุยกับคนนี้ครับพี่วุ้น พูดถึงใครนะเนี่ย เดี๋ยวนะอีกทีสิ

นี้ล่ะ

พี่วุ้นก็กลัวตัวเองแบบพูดเยอะแล้ว

ระวังตัวเยอะเหมือนกัน หลายปัจจัยมากกว่า หรือว่าเขาอายุน้อยพี่มิ้นก็เลยยังไม่กล้าฟัน
ว่าหลายอย่างที่ทำให้เราต้องแบบ
เบาๆก่อนเลย ตอนนี้ก็เจ็ดแปดเดือนแล้วนะถ้านับตั้งแต่มีข่าวกันนะนับ ก็มี
ข่าวต่อไปค่ะดีแล้วมีข่าวไปก่อนยังไม่ได้นะ นี่นี่จริงจัง ขออีกเรื่องหนึ่งที่พี่โอปอลกับพี่ป๋อมแปมพูดที่สุวรรณหงส์หลายๆคนก็มีเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยว่าดูแบบแซวแรง
เหมือนว่าเอาเรื่องเรามาขุดอีกรอบนึงที่เกาเหลากับพี่เจนนี่ ที่เขา เรื่องอะไรวุ้นยังไม่รู้เลย
บนเวที เพื่อนเพื่อนที่ระลึก แสดงนำโดยวุ้นเส้นกับเจน นี่ อ๋อ พูดเล่นมั้งคะ น่าจะแบบ
เล่นในไม่มีอะไร

แบบน่ารักอยู่แล้วไม่น่าจะคิดอะไรไม่ดี ครับส่วนตัวก็สนิทกับทั้งคู่อยู่แล้วใช่ไหม ก็พอ
รู้จักโอปอลเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนอยู่แล้วค่ะ
น้องเขาก็น่ารักกับเราตลอดมา แล้วหลายคนบอกมองว่าเออมันสร้างสคริปต์แรง

ว่าอะไรอะ
ครับ
ต่อไม่อำนาจกลัว
อยู่นี่อยู่นี่มามามานี่นี่

ที่สุด จริง
อเจ้า นั่งก่อนเบา